คุณผู้ชมได้เห็นคลิปนี้กันไปบ้างหรือยังคะ
เชื่อว่าคนที่ได้เห็นคงรู้สึกเหมือนกัน
เป็นห่วงน้องนักเรียนเหล่านี้จังเลยค่ะ
น้องนักเรียนโรงเรียนบ้านพลทอง
ที่อำเภอศรีดาจังหวัดนครราชศรีมา
คือน้องเนี่ยเขาต้องข้ามถนน
ถนนมิตรภาพสี่เลน
ข้ามถนนเพื่อไปโรงเรียนนะคะ
แล้วรถวิ่งเร็วแต่ก็จะมีคุณครูคอยดูนะคะ

คุณครูบอกว่าปัญหาคือไม่มีป้ายเตือนแถวนั้น

ไม่ได้มีสัญญาณฟงสัญญาณไฟอะไรด้วย
ครับ แล้วเด็กๆก็ข้ามกันแบบนี้ หลายปีมากนะคะ ทั้งช่วงเช้าก่อนเข้าเรียนและช่วงเย็นตอน อืม
จะกลับบ้าน เท่ากับว่าพบกับความเสี่ยงทุกเช้าทุกเย็น จริงใช้คำว่าเสี่ยงตายเลยเนาะ
นี่คือโรงเรียนอยู่ริมทางหลวงใหม่เลขสองถนนมิตรภาพ
ส่วนหมู่บ้านของน้องก็จะอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกันนะคะ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปทีมข่าวของเราบอกว่ารถเร็วจริง
แล้วรถก็ไม่ได้ชะลอความเร็วด้วย
แล้วถนนเป็นลักษณะทางลงเนินลาดชัน

ยิ่งเร็วแล้วก็เป็นเนินมันยิ่งยิ่งเสี่ยงเหมือนกันเนาะ ครับ
ไม่มีป้ายเตือนไม่มีสัญญาณไฟจราจรอะไร
ฝั่งหนึ่งคือโรงเรียนอีกฝั่งหนึ่งคือหมู่บ้านของน้อง

แล้วกลางถนนมันเป็นร่องลึกด้วยนะคุณภาคภูมิ

ร่องลึกกลางถนนแล้วต้องข้ามไปอีกฝั่งนึงอย่างนี้ค่ะ

หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูหน่อยได้ไหม
อยากจะให้มันปลอดภัยหน่อยนะคะหน้าโรงเรียนนะคะ

รถเยอะมากโดยเฉพาะในช่วงเทศกาล

เป็นอุปสรรคในการมาโรงเรียนของเด็กนะครับ

อย่างน้อยวันละต้องสองคนนะครับ
คุมหัวแถวท้ายแถวในการเดินเดินข้ามถนนไปนะครับ

เป็นแสดงสัญลักษณ์ให้ให้รถเห็นนะครับ
ให้รถเห็นในช่วงที่ จะข้ามนะครับ
ช่วงเช้าก็จะมีการไปรับช่วงเย็นก็จะเป็นการส่ง
นิวส์โชว์เยอะมาก บอกว่าทางที่ดี
สร้างสะพานลอยเลยดีไหม เพราะว่านักเรียนก็เยอะนะคะแล้วก็ต้องข้ามถนนกันทุกวัน ถูกต้องฮะ
เช้าเย็นอย่างนี้ค่ะเพื่อความปลอดภัยของน้องนักเรียน
ก็ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหน่อยก็แล้วกันนะคะ
โรงเรียนบ้านโพนทองอยู่ริมทางหลวงหมายเลขสองถนนมิตรภาพ
ที่บ้านพลทองตำบลโนนประดูอำเภอศรีดาจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
คือสะพานลอยเนี่ยแหมงบจะกี่แสนเชียว
จะกี่แสนกี่ล้านเจอกับความปลอดภัยในชีวิตของเด็ก
คือไม่ใช่แค่เด็กนะครูก็เสี่ยงนะ
คุณครูต้องมาคอยโบกรถให้ทุกเช้าเย็นค่ะต้องผัดเวรกันมา
ช่วงหนึ่งก็สองสามคนอะไรแบบนี้ค่ะ

เขาก็มาเรียนกันทุกปีทุกปีทุกปีเพราะฉะนั้นแหมอยากให้มีสะพานลอยเหลือเกิน
และจริงแล้วโรงเรียนก็อยู่มาหลายปีแล้วนะคะ
เด็กข้ามถนนกันแบบนี้มาหลายปีมากนะคะ
ต้องฝากใครเนี่ยอบตอบจ.
ดูให้หน่อยได้ไหมท่านในอำเภอหรือท่านผู้ว่าดีจริง